ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในบันทึกหน้าสำคัญของสายน้ำแห่งประวัติศาสตร์
เนื่องในโอกาสมหามงคล รัชกาลที่สิบ
เสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนคร โดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค
เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคมนี้ ไทยรัฐทีวีร่วมถ่ายทอดสด